มาตามความพร้อมของวอเล็กบอลสาวไทยในการแข่งขันคัดเลือก
ก็มีความพร้อมล่าสุดมาตรงที่ว่าทีมงานยืนยันชัดเจนนะครับ
นุสราต้อมคำถึงแม้ว่าจะสามสิบแปดปีแล้วเนี่ย
แล้วก็ห่างจากเกมอนาชาติไปนานแต่เธอพร้อมนะครับ
กับสภาพร่างกายนะตอนนี้ครับ ก็มีการทดสอบร่างกายกันก่อนหน้านี้
ไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่ดีพอจริงเนี่ย
ไม่ติดทีมไปด้วยนะครับถึงแม้ว่า จะยังไม่ได้มีการตัดตัวก็ตาม
ก็มีการปรับสภาพร่างกายนะครับที่โปแลนด์ด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่ง
หลังอาหารเช้าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาก็
พูดถึงความสมบูรณ์ของนุสราต้อมคำนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
เพราะว่าเก็บตัวกับน้องมาตลอดหากว่าโค้ชด่วนตัดสินใจให้นุสรา มีชื่อนะครับ
ในการลงเล่นก็ไม่มีปัญหาในเรื่องจุดนี้อยู่แล้วครับส่วนช่วงเย็นเดินทางไปซ้อม
ที่สนามแข่งขันนะครับก็เป็นการทบทวนทักษะพื้นฐานในแต่ละตำแหน่ง
ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องของวิธีการเล่นเกมลุก
หรือว่าการรับเสิร์ฟอะไรต่างทุกอย่าง
โค้ชด่วนก็บอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องการปรับตัวของนักกีฬา
คุ้นกับสนามนี้เพราะว่ามาเคยแข่งอยู่แล้วนะครับตอนชิงแชมป์โลกนะครับ
ก็เป็นการปรับตัวของนักกีฬานะครับ วันนี้สำหรับเรื่องในสนามเองเนี่ย
เราก็เพิ่งได้ลงช่วงบ่ายนะครับ ให้นักกีฬาได้สัมผัสเรื่องของเกมนะ
กับลูกบอลนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมว่าก็คง ปรับได้เร็วขึ้น
เพราะว่าจริงเด็กของเราเนี่ยก็คุ้นเคยกับสนามนี้อยู่นะครับ
ในเรื่องของการที่เมืองนี้เรามาแข่งตอนชิงแชมป์โลกครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
ขณะที่ทัดดาวนึกแจ้งนะครับก็บอกว่ามีเวลาเหลือสองวัน
ร่างกายพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ต้องรักษาไม่ให้มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับในระหว่างก่อนที่จะแข่ง
ก็ยังมีเวลาเหลืออีกอยู่สองวันที่พวกเราจะต้องมาเตรียมความพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ ตอนนี้ร่างกายเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มากก็พยายามแบบรักษา
ไม่ให้มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเพื่อที่จะได้สู้ใน วันที่